คุณผู้ชมครับเราไปดูเหตุวางบึ้มสองจุดที่จังหวัดปัตตานีนะฮะ
ทำให้ทหารพรานชุดลาดตระเวนดูแลความปลอดภัย
ครูโรงเรียนบ้านปากาลือสงฆ์เสียชีวิตหนึ่งนาย
ถือว่าเป็นเหตุระเบิดรับเปิดเทอม
เพราะว่ารับเปิดเรียนวันนี้เป็นการเปิดเรียนแบบเต็มรูปแบบไงคุณ
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
สพตุยงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
เข้าตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุหมู่ที่หก
บ้านปากาลือสงตำบลตุยงริมถนนสายบ้านท่ายาบอ
บ้านปากาลือสงพบหลุมระเบิดอยู่บริเวณริมกว้างริมถนนนะฮะ

มีชิ้นส่วนระเบิดสะเก็ดระเบิดกระจายไปทั่วบริเวณเลยครับ
อกจากนี้ยังพบรอยเลือดจำนวนมาก
และอุปกรณ์สนามของเจ้าหน้าที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับก็คือ
อาสาสมัครทหารพรานเอ็มลุกมาน ฮายีสแมร์
สะเก็ดระเบิดแล้วก็แรงระเบิดเข้าที่ลำตัวหลายแห่ง
แล้วก็อาการสาหัสนะครับ
ที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองจิก
พยายามรักษาอาการเต็มที่
แต่สุดท้ายฮะทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
จากการสอบสวนก็พบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นหนึ่งในกำลังพลชุดร้อยทหารพราน สี่สามศูนย์ห้า
หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สิบสาม เดินลาดตระเวนเส้นทางเพื่อคุ้มครองดูแลความปลอดภัยของครู
โรงเรียนบ้านปากาลือสงจำนวนทั้งหมด หก นายนะฮะซึ่งเหตุระเบิดเกิดขึ้นก่อนที่ครูจะเดินทางเข้าไปในโรงเรียน
มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนดักซุ่มอยู่ในป่าข้างทาง
ก่อนจะกดชนวนระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัมที่วางไว้ริมถนน
เสียงเนี่ยดังสนั่นเลยนะครับแล้วก็อาสาสมัครทหารพรานที่เสียชีวิตเนี่ย
ถูกแรงระเบิดอย่างรุนแรงตรวจสอบพบถังแก๊สพิคนิค
แผงวงจรวิทยุสื่อสารแล้วก็พบเหล็กเส้นด้วยนะครับ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ สี่สิบสามเนี่ย
ระดมกำลังร่วมเข้าปิดล้อมตรวจค้นบริเวณที่เกิดเหตุภายในรัศมี ห้าร้อย เมตร
พร้อมกับพื้นที่เขตรอยต่อทั้งหมดจุดตรวจจุดสกัดตั้งเต็มที่แล้วครับ
ทุกพื้นที่เพื่อตรวจค้นบุคคลที่เข้าออกอย่างละเอียด
หลังจากได้รับรายงานว่ากลุ่มก่อความไม่สงบได้เคลื่อนไหวในพื้นที่
แล้วก็เตรียมก่อเหตุสร้างสถานการณ์เพิ่มอีกนะครับ
ดังนั้นหน่วยงานด้านความมั่นคงก็ปฏิบัติการเชิงรุก
กดดันคนร้ายอย่างต่อเนื่องเพื่อดูแลความปลอดภัยประชาชนในพื้นที่
เป็นการป้องกันคนร้ายฉวยโอกาสก่อเหตุสร้างสถานการณ์
และก่อเหตุกับบุคคลที่อ่อนแอนะฮะหรือว่ากลุ่มผู้บริสุทธิ์นะครับ
คุณผู้ชมก็เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่ปัตตานีนะฮะ ค่ะ